ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปที่สุโขทัยนะฮะคือความจริงแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยที่มีอุบัติเหตุของรถกระบะคันหนึ่งเนี่ย ในกระบะคันนี้มีว่าที่บ่าวสาวที่ต้องเข้าพิธีวิวาวันนี้

นะแต่เมื่อวานนี้อ่าเขาทำงานกันอยู่ที่สมุทรปราการ แต่เจ้าสาวเนี่ยคนสุโขทัย อืม อืม
ปีใหม่เขาก็กลับมาบ้านที่สุโขทัยเพื่อเตรียมงานแต่งงานวันนี้สามมกราคม
เมื่อวานกระบะคันนี้มากันห้าคนนะฮะจะไปแก้บนไปไหว้สรรเจ้าแถวบ้านที่สุโขทัย

เกิดอุบัติเหตุเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้า อืม
ก็เจ็บกันห้าคนแต่ว่าคนที่เจ็บหนักและเสียชีวิตก็คือว่าที่เจ้าสาว
ค่ะแทนที่จะเป็นงานแต่งงานก็ต้องกลายเป็นงานศพ
ถูกต้องนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตนางสาว เวทกาพลแช่มหรือว่าปุ๋ยนะฮะอายุยี่สิบห้าปีนะ
ส่วนนี้คือ ว่าที่เจ้าเบ่าของเธอนะครับนายชัยนรงค์หรือว่านิกอายุยี่สิบสองปีนะครับ
ซึ่งก็ไปในรถกระบะคันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนะครับ
ตอนที่มีพิธีรดน้ำศพ เอาศพของว่าที่เจ้าสาวบรรจุใส่โลงเมื่อวานนี้ก็

กำหนดพิธีแต่งงานความจริงคือวันนี้นะฮะ

ที่เกิดเหตุคือพื้นที่ตำบลบ้านตึก
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะฮะ

ผู้ตายกับ ว่าที่เจ้าเบ่า
ที่เป็นแฟนนุ่มแล้วก็ญาติญาติมากันรวมห้าคนเนี่ย
ขับมาจะไปสารเจ้า
ที่จะไปเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแก้บน
แต่ คนขับกระบะ
แซงกระบะอีกคันหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าไม่พ้น
ก็เลยเสียหลักตกข้างทางไปชนเสาไฟฟ้าอย่างจัง

ทำงานด้วยกันอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ
คบหาดูใจกันตัดสินใจว่าจะแต่งงานกัน
ปีใหม่กลับมาบ้านของเจ้าสาวที่สุโขทัย
แล้วมาประสบอุบัติเหตุรถกระบะ
แซงคันหน้าไม่พ้นเสียหลัก

นี่ฮะแต่ว่าฝ่ายว่าที่เจ้าสาวเนี่ยเสียชีวิตเลยนะครับ
วันนี้ที่ บ้านของเจ้าสาวเนี่ย
ต้องเปลี่ยนมาจัดงานศพแทนนะครับ

ที่นี่คือวัดเทพมงคลนิมิตร ตะบนบ้านตึกนะฮะ
สถานที่ตั้งศพของน้องปุ๋ย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
เจ้าเบ่าก็คือนายชัยนรงค์หรือว่านิกนะครับ
ก็ยังมีสีหน้าอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด
นั่งร้องไห้อยู่คนเดียวนะครับ ยังทำใจไม่ได้นี่ฮะ
ว่าที่เจ้าเบ่านะครับความจริงวันนี้ต้องเข้าพิธีวิวานะ
อ่าวันนี้ได้นำชุดเจ้าสาว ไปสวมใส่ให้กับ น้องปุ๋ยนะครับ
ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่าน้องปุ๋ยเนี่ย
เคยบอกกับนิกว่าอยากใส่ชุดเจ้าสาว อยากจะแต่งงานนะครับ
เขาก็บอกว่าเขาก็ไปเคาะฝาโลงบอกปุ๋ยตลอดว่าจะรักปุ๋ยตลอดไป
จากนี้ไปเขาจะอยู่ที่บ้านจะทำสวนกับพ่อกับแม่
ไม่กลับไปทำงานที่เดิมที่สมุทรปราการ ที่เจอกันแล้วก็พบรักกันแล้ว
เพราะว่าเมื่อไม่มีปุ๋ยเจ้าสาวของเขาแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะกลับไปทำไมนะฮะ
แต่ก็จะพยายามเข้มแข็งให้ได้นะครับเพื่อที่ ปุ๋ยจะได้ไม่เป็นห่วง
อยากจะบอกปุ๋ยว่า ไม่ต้องเป็นห่วงเขานะ
เขาดูแลตัวเองได้ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ไม่ต้องเป็นห่วงลูก
นี่ฮะคือร้องไห้จนไม่มีเสียงเลยอะค่ะนะฮะเพราะว่าเขายังทำใจไม่ได้นะครับ
ซึ่งนายชัยนรงค์นะครับก็ได้ฝากบอกไปถึงทุกคน
ทุกคู่รักนะฮะว่าคือตอนที่มีเวลาอยู่ด้วยกัน
ยังอยู่ด้วยกันเนี่ยก็รักกันให้มากมากเข้าใจกันให้มากมากค่ะ
คือทะเลาะกันได้แต่อย่าไปทะเลาะกันบ่อยคนนี้เขาฝากบอกเลย
เพราะว่าถึงเวลาเนี่ยวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
ถ้าเป็นการสูญเสียโดยแยกกันไปเลิกลากันไป
มันก็ยังพอเข้าใจแต่ถ้าสูญเสียแบบเขาเนี่ย
เขาเสียเจ้าสาวของเขาไปแบบไม่มีวันกลับ อืม
เขาก็เลยอยากให้เป็นสิ่งที่จะเตือนใจกับทุกคู่ว่า
ถึงเวลาเนี่ยมันกระทันหันจริงไม่ทันรู้ตัวจริง
เนี่ยภาพเมื่อสักครู่คือมั่นหมายผูกข้อไม้ข้อมือสู่ขอกันเมื่อยี่สิบเก้าธันวาคม

แล้วหนึ่งมกราคมมาเกิดอุบัติเหตุอีกห้ากิโลจะถึงที่หมายอยู่แล้วนะ
วันนี้จะแต่งงานแล้วเนี่ย ใช่ครับโอ้โห